คุณผู้ชมค่ะวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ
ได้มีพิธีสมโพธิและแห่พระบรมสารีริกธาตุประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ
ที่วัดไทยกุศินาราเฉลิมราชประเทศอินเดียนะคะ งานนี้มีพุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยและชาวอินเดียมาร่วมกันเป็นจำนวนมาก

เมืองกุสินารา รัฐอุตตรประเทศ สาธารณรัฐอินเดีย ถือเป็นที่ตั้งของสังเวชนียสถานแห่งที่สี่
ในสมัยพุทธกาลซึ่งหลังพระพุทธองค์ปรินิพพาน เมืองกุสินารากลายเป็นเมืองสำคัญ
ศูนย์กลางแห่งการสักการะบูชาของพุทธศาสนิกชน เหล่ามัลลกษัตริย์ได้สร้างเจดีย์และวิหารเป็นจำนวนมากไว้รอบๆ
โดยแผ่นดินแห่งการปรินิพพานนี้ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ชาวพุทธได้ร่วมใจกันสร้างวัดขึ้นมา เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา
และเป็นการเฉลิมพระเกียรติการครองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี และเฉลิมพระชนมพรรษาครบ หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษาของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ซึ่งในหลวงรัชกาลที่เก้าโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานชื่อว่าวัดไทยกุสินาราเฉลิมราชและส่งพระราชทานพระบรมสารีริกธาตุมาประดิษฐานอยู่ในพระมหาธาตุเฉลิมราชศรัทธาที่ตั้งอยู่ในวัดแห่งนี้
ด้วยการวาระนี้เพื่อเป็นการให้ประชาชนผู้ที่นับถือศาสนาพุทธ ทั้งชาวไทยและชาวอินเดียได้เกิดการตระหนักรู้ถึงพระธรรมคำสั่งสอนของพระศาสดา
ที่ทรงแสดงไว้ถึงวันเสด็จดับขันธปรินิพพาน และน้อมรำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่ เก้า
จึงได้มีงานสมโภชและนมัสการพระบรมสารีริกธาตุซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีตั้งแต่ปี สองพัน
ลังแห่งความศรัทธาของพุทธศาสนิกชน ทั้งชาวไทยและชาวอินเดียยังคงล้นหลาม
เจ้ามันละกษัตริย์ผู้ปกครองแคว้นมันละมาร่วมพิธีอันศักดิ์สิทธิ์
และยังนำทีมข้าราชบริวาร รถโบราณ ช้าง ม้า มาร่วมประกอบขบวนสุดอลังการ
พร้อมพระบรมสารีริกธาตุจากวัดไทยกุศินาราเฉลิมราช
ไปประกอบพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ที่สารวโนทยาน ซึ่งเป็นสถานที่ดับขันธปรินิพพานของพระพุทธเจ้า
และมกุฎพันธนะเจดีย์ซึ่งเป็นสถานที่ถวายพระเพลิงพุทธสรีระนั่นเอง
วิชัยแป้งจันลาถ่ายภาพ อิงดาวทันจันทร์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน